ค่ะพาไปลงทะเลลึกกันบ้างค่ะเมื่อมีลูกเรือ
ซึ่งเป็นเรือบรรทุกสินค้าชาวรัสเซียเขาเกิดอุบัติเหตุขึ้น
แล้วก็ข้อมือขวาขาดอยู่กลางทะเลลึกนะคะ
ทำให้เจ้าหน้าที่กองทัพเรือต้องเร่งเข้าไปช่วยเหลือ
นี่คือเป็นคลิปช่วงนาทีที่เจ้าหน้าที่นะคะกำลังแล่นเรือเพื่อไปช่วยเหลือ
เป็นลูกเรือสินค้าขนาดใหญ่ชาวรัสเซียเขาเกิดอุบัติเหตุมือขวาขาดนะคะ
คุณผู้ชมต้องเร่งให้การช่วยเหลือโดยด่วนนะคะปรากฏว่าลูกเรือท่านนี้
เป็นชาวรัสเซียวัย สี่สิบเจ็ด ปี ประสบอุบัติเหตุอยู่กลางทะเลลึกอะค่ะ
ข้อมือขวาขาดนะคะจากการปฏิบัติหน้าที่บนเรือสัญชาติปานามา
ซึ่งเป็นเรือขนาดใหญ่ สองหมื่น ตันน่ะนะคะ ปรากฏว่าบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์มาอยู่กลางเรืออยู่ดีๆ
แล้วเกิดอุบัติเหตุไปอย่างที่บอกอะนะคะปรากฏว่าทีนี้ช่วงจังหวะที่มีการเดินเรือสินค้าเนี่ย
จากท่าเรือแหลมชะบังไปยังประเทศสิงคโปร์ก็ต้องมีการประสานเพื่อขอความช่วยเหลืออย่างด่วนนะคะ
เพราะข้อมือขวาขาดค่ะพี่อุ๋ยอยู่กลางทะเลด้วย
เจ้าหน้าที่ก็มีการสั่งการนะคะให้ทางด้านของทัพเรือเองแพทย์พยาบาลจากโรงพยาบาลฐานทัพเรือสงขลา
ทัพเรือภาคที่สองออกเดินทางไปให้ความช่วยเหลือในระยะ เจ็ดสิบห้า ไมล์จากทุ่นไฟปากร่องน้ำสงขลานะคะ
ก่อนจะนำตัวผู้บาดเจ็บกลับเข้าฝั่งได้อย่างปลอดภัย
หลังจากนั้นก็พาลูกเรือชาวรัสเซียวัย สี่สิบเจ็ด ปีคนนี้เนี่ย
ไปส่งโรงพยาบาลสงขลาเพื่อให้แพทย์เร่งรักษาโดยด่วนต่อไปนะคะ